คุณผู้ชมครับรถปลดทุกข์ตรวจสอบอีกหนึ่งประเด็น

ใช่แล้วค่ะประเด็นร้อนในโลกโซเชียลมีเดียเลย
หลังจากที่ผู้เสียหายโพสต์เมื่อสามวันก่อน
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยให้พนักงานคนนี้พ้นสภาพแล้ว ด้วยนะคะครับ อืมครับ
คุณผู้ชมคะจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
หลายคนได้เข้าไปอ่านหลายคนที่ได้เข้าไปแชร์
โดยผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ตั้งกระทู้ในพันทิพย์
นำข้อมูลส่วนตัวไปขายให้กับบุคคลอื่น
พร้อมทั้งนำไฟล์ข้อมูลที่ถูกขายออกมาแชร์อย่างละเอียด
ซึ่งกระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิต
โดยมีการเรียกร้องให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ

บอกว่าให้ความสำคัญกับมาตรการรักษาความปลอดภัย
ข้อมูลของลูกค้าอย่างที่สุดเลย

โดยหลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าพนักงานมีความผิดจริง
ก็เลยพิจารณาให้พนักงานคนดังกล่าวพ้นสภาพ
แล้วก็แจ้งความต่อตำรวจเอาไว้แล้วด้วย
ยืนยันด้วยนะคะว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้จนถึงที่สุดนะคะ
ตอกย้ำการยืนยันและการให้ความสำคัญ
ในการดูแลความปลอดภัยเรื่องของข้อมูลแก่ลูกค้ากันหน่อย
พูดคุยกับผู้ช่วยกรรมการผู้มนวยการอาวุโส
คุณวิไลเคียงประดูกอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ

มาตรการในการดูแลความปลอดภัยหลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแก้ไขข้อมูลที่เมื่อสักครู่

แต่มิได้มีกระบวนการในการแชร์ข้อมูลเหล่านั้นเลย

ไม่มีนะคะ อะ ค่ะย้อนกลับมาถึงในเรื่องของเอ่อ ไม่มีนะ ฮะครับ

นะคะในการรักษาความปลอดภัยข้อมูลของลูกค้าเนี่ย

ในส่วนนี้เดิมที่เรามีอยู่
ซึ่งก็เรียกว่าแน่นหนามากอยู่แล้ว
ทั้งการตั้งคณะกรรมการต่าง
ซึ่งขึ้นมาดูแลในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย

รหัสของเฉพาะนะคะพนักงานเนี่ยบางกลุ่มเท่านั้น
ที่สามารถเข้าไปดูแลข้อมูลของลูกค้าได้
ซึ่งพนักงานที่มีหน้าที่ตรงนี้เนี่ย
ก็จะต้องมีรหัสในการเข้าดู

ทีนี้พนักงานคนที่มีรหัสที่เข้าไปดูคนนี้
เขาใช้ สิทธิและอำนาจหน้าที่ของเขาไปในทางมิชอบ
โดยการนำข้อมูลออกไปให้ผู้อื่น
ซึ่งจากการมาตรฐานในเรื่องของการควบคุมดูแล
ในกระบวนการระบบของเราเนี่ยนะคะมีอย่างแน่นหนา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการเข้าไปควบคุมและกระบวนการตรวจสอบ
ซึ่งกระบวนการตรวจสอบเนี่ยเราก็มีการตรวจเป็นระยะระยะ
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจ
ทีนี้สิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดจากความผิดของตัวบุคคล

ใช่เมื่อเป็นเช่นนั้นบริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ต้องมานั่งไล่ดูทุกอย่างว่า
ถ้ามาตรการที่บริษัทในการควบคุมและตรวจสอบเนี่ยดีอยู่แล้ว

แสดงว่าเราต้องเพิ่มมาตรการ
ในเรื่องที่เกี่ยวกับป้องกันด้านตัวบุคคล
อันแรกเลยที่เราเร่งทำอย่างเร่งด่วน
ก็คือในเรื่องของการเข้าถึงเดิมเรามี password

คือต้องมีผู้มีสิทธิ์สองคนกรอกรหัส
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นระบบนี้เลยใช่ไหมฮะ ค่ะ

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือใน บริเวณรอบ
หรือที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะต้องเข้าถึง
เนี่ยจะ ต้องจัดทำเป็นระบบปิดครับ
นะคะ ก็คือพนักงานต่างๆที่มีหน้าที่ตรงนี้เนี่ย

ห้ามนำ อุปกรณ์ต่างๆที่อาจจะสามารถเก็บข้อมูลได้อืม
แล้วก็ยังมีการปรับปรุงและระบบควบคุมต่าง

ซึ่งกำลังเสาะหาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเรื่อยค่ะ
ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้จะมั่นใจได้ใช่ไหมฮะ
ว่าหลังจากนี้ไปความปลอดภัยของข้อมูล
ใช่ค่ะซึ่งจริงในส่วนนี้
เราต้องขอยืนยันว่าเราดูแลอย่างสูงสุดมาโดยตลอดนะคะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่ประพฤติมิชอบ
ดังนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็พยายามที่จะสัญหามาตรการ
ในการควบคุมในเรื่องของการการดูแลตัวบุคคลเนี่ย

ครับคุณวิรัยครับดังนั้นขอถามแบบนี้ฮะ
ตัวบุคคลคนนั้นตอนนี้ได้ได้รับการดำเนินการคดีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะณวันนี้เนี่ยนะคะพ้นสภาพกันไปเรียบร้อยแล้ว ครับ
และนอกจากพ้นสภาพแล้วเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีค่ะ
อืม ครับ นะครับ
คุณวิรัยอีกนิดหนึ่งครับก็คือเรื่องของข้อมูลที่อาจจะถูกออกไปแล้ว

หลังจากนี้จะมีการดึงกลับหรือว่ามีการเยียวยาอะไรยังไงไหมฮะ
ค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะต้องต้องเรียนว่านะคะ ในสำหรับท่านใดที่ ครับ
คือจริงต้องบอกว่ามันก็มีข้อมูลที่ถูกดึงออกไปเรียบร้อย
คำถามคือว่าเราจะดูแลกันยังไงใช่ไหมคะ
อันดับแรกเลยเนี่ยในเรื่องของข้อมูลเนี่ยแน่นอนล่ะ ต้องมีการเข้มงวดอย่างมากเลยนะคะ
ก็เป็นป้องกันของลูกค้าอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนในเรื่องของที่ว่าเราจะดูแลเรื่องอื่นอย่างไรเนี่ย
ต้องเรียนว่าก็บริษัทก็คงยินดีนะคะ
ที่ว่าในหลักการกระบวนการดูแลนั้นเนี่ยต้องมาหารือร่วมกันนะคะ ได้
เป็นความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของมาตรการนะครับ

ในเรื่องของการที่เราอยากจะเสนอที่จะดูแลลูกค้าตรงนี้
คือเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ที่เสียหาย
มันต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมายนะคะ
เราเองก็พร้อมที่จะ ดำเนินการเรื่องของขั้นตอนกฎหมาย
เพื่อให้เขาไปเอาผิดกับคนผิดเพิ่มเติมได้ด้วย
ใช่ครับ โอเคได้ค่ะ ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ครับขอบคุณคุณ วิไลครับ